โรงเรียนของหนู

คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ

จากศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา
จากจังหวัดตากนะครับจะต้องร่วมกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อนะครับ
เพื่อที่จะลุ้นรับระบบโซร่าเซลล์พร้อมกำลังการติดตั้งวันนี้จะได้ไปกี่วัตต์นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับระบบโซราเซลพร้อมกำลังการติดตั้งห้าร้อยวัตต์
ตอบถูกสองข้อรับระบบโซราเซลพร้อมกำลังการติดตั้ง หนึ่งพัน วัตต์
ตอบถูกสามข้อรับระบบโซราเซลพร้อมกำลังการติดตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์
ถ้าตอบถูกสี่ข้อนะครับพิเศษสุดๆครับเพราะนอกจากจะได้รับระบบโซราเซลล์พร้อมกำลังการติดตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แล้วเนี่ยนะครับ
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับยังส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน
สนับสนุนระบบจานดาวเทียมและโทรทัศน์พร้อมการติดตั้ง
รวมทั้งพาตัวแทนน้องนะครับเข้าเยี่ยมชมงานระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วยครับ

ครูครับ สมาธิดีนะ ตั้งใจดีนะครับ เพราะว่าครับ ครับผมครับผม ครับ
จะได้สมหวังและตั้งใจนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับแผงโซลาเซลนี่มีประโยชน์กับกับนักเรียนและคุณครูมากเนอะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้ครับ
เรื่องที่หนึ่งบ้านตะละโค้ง เรื่องที่สองลูกโป่ง เรื่องที่สามภาษาไทย
เรื่องที่สี่ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านตะละโค้ง
หรือสสชบ้านตลโค้งนะครับ
เรื่องที่ห้าเบิ้ลปฐุมราช
ผมขอให้โชคดีนะคุณครูจะเลือกก่อนข้อแรกคือเรื่องอะไรครับ

เรื่องแรกที่คุณครูตุ๊กแกเลือกนั่นก็คือเรื่องบ้านตะละโค้งครับ
คุณครูอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ

รู้จักคนในหมู่บ้านเนี่ยหมดทุกคนหรือยังครับ

พอจะรู้บ้างไหมว่าใครในหมู่บ้านนี้ทำอาชีพอะไร

เอาละที่ผมถามมาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใครคือหมอสมุนไพร

เอียกาญจนะเจริญชัย

นายจ่าโพ่จันทา

นายสมบัติพึ่งวัฒนา

นายหม่อโพอ่อง

เห็นคำถามนี้ผมสามารถตอบได้เลยก็เพราะว่า
ผมรู้จากชาวบ้านแต่ละคนว่า

ครูพร้อมแล้วครูตุ๊กแกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

นายหมอโพออ่องมั่งมีเงินทองครับ

ตุ๊กแกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ปูเก้ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องลูกโป่ง เรื่องภาษาไทย เรื่องสสชบ้านตะละโค้งและ
เรื่องเบิ้ลปฐุมราช
ทำไมครูเลือกเรื่องนี้ให้กับครูเก้
เพราะเขาชอบฟังเพลงอะไรเนี่ยชอบ
ขอเชิญน้องปูเก้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ได้ยินเพลงพี่เบิ้ลครั้งแรกที่ไหน

ปูเก้ชอบเพลงไหนของพี่เบิ้ลมากที่สุด

ปูเก้เคยกอดใครหรือยังลูก

กอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้
ก่อนใครสิพาเจ้าหนี้
นี่ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
สิ่งที่เบย์จะถามนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของพี่เบิ้ลนี่แหละ

เฮ็ดทุกวิถีทางของเบิ้ลปฐุมราช
ตัวเลือกที่หนึ่ง ปู่จานลองใหม่ ตัวเลือกที่สองกล้องห้วยไร่
ตัวเลือกที่สามแซคชุมแพรตัวเลือกที่สี่ธัญญาอาสยาม
ผมเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนผมก็เลยตอบก้องห้วยไร่ครับ

ตัวเลือกที่สองกล้องห้วยไร่ครับ
อะปูเก้ยังไม่หมดหน้าที่ลูกหนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้หน่อย่าอ้วขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องด้วยกันนะฮะ
ก็คือเรื่อง ลูกโป่ง เรื่องภาษาไทยและเรื่องสสชบ้านตะละโคก ภาษาไทยครับ

เพราะเขาชอบวิชาภาษาไทยครับ

ขอเชิญหน่อย่าอ้วกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พยัญชนะไทยตัวที่ยี่สิบเอ็ด
คือพยานชนะตัวใด
ตัวเลือกที่หนึ่งนอเนน

ตัวเลือกที่สี่ถอถุง
กอไก่ขอไข่ขอขวักคอควายคอคนคอระฆังงองู

ซอโซ่ชคชยยอหญิงแบชดาตะปะตัก

เท้านอนเนนดอเด็ดต่อเต่าค่ะ

เลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้จรอายขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องด้วยกัน

และเรื่องสสชบ้านตลโคก

ทำไมเลือกเรื่องลูกโป่งให้น้องล่ะลูก

ขอเชิญน้องจรอายขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องลูกโป่งให้หนูหนูอยากตอบไหมเรื่องนี้

เวลาที่มีคนที่ไปเยี่ยมโรงเรียนอย่างนี้
ก็จะได้เล่นเป็นกิจกรรมกัน

เกมอะไรเออที่หนูเล่นแล้วหนูชอบเกมอะไร

ก่อนที่เราจะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะฮะ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ทั้งหมดเลยจำนวนหกสิบลูกด้วยกัน

แล้วก็จะมีนาฬิกาจับเวลา

เวลาที่สมมุติว่าเหยียบลูกโป่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
เราจะต้องวิ่งไปตีละครั้งนั้นให้ดัง

เหยียบได้ไหม ได้ใช่ไหม ได้ครับ ครับ
แต่พอแตกแล้วเนี่ยเราต้องเอาใบที่แตกเนี่ยมาเป่าใหม่นะ

เอางี้ดีกว่าเล่นคนเดียวก็จะไม่สนุกอะสิ
เนาะต้องการผู้ช่วยไหมครับ ต้องการครับ
ให้เลือกสามคน ค่ะ เลือกใครลูกเลือกใคร

ลูกวันเด็กเคยเล่นใช่ไหม เคยเล่นนะลูกนะ

สำหรับข้อนี้คือ

เหยียบลูกโป่งให้แตกทุกลูก

เหยียบกดเออ เออ เอา

เร็ว
เร็วเร็ว
ลูกได้เร็วไอ้ลูก เออเร็ว

เท้า
หลุดผ้าก็หลุด

ว่ากระทืบ

เวลาแข่งจะได้ชนะครับ คุณผู้ชมครับ

เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่อง

ภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้

เรียนของหนู เย้